คุณผู้ชมฮะท่ามกลางสถานการณ์โควิดสิบเก้านะฮะ
ยาที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือยาฟาวิพิราเวียนั่นเองนะครับ
ซึ่งก็มีกระแสข่าวว่าจะขาดแคลนหรือไม่
แม้ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะก็ออกมายืนยันบอกว่ายาไม่ขาดแคลนแน่นอน
มีทั้งการนำเข้าแล้วก็ทางองค์การเพศสัตว์ที่สามารถผลิตได้เองเป็นยาเม็ดนะครับ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมมาดูอีกรูปแบบหนึ่ง
นี่ครับคือยาฟาวิ ในลักษณะของเป็นสูตรยาน้ำเชื่อม
เพื่ออะไรคุณให้เด็ก
คือมันมีเด็กที่คือบางทีเขายังเป็นเด็กเล็กติดโควิดสิบเก้า
แล้วเขาจะมาทานยาเม็ดคือต้องเอายาเม็ดมาบดอย่างนี้มันก็ทานยาก

แล้วเขาเขียนว่าฟาวิคิส
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เด็กอย่างเดียว
ให้ผู้ป่วยที่มีความลำบากในการกลืนยาฟาวิแบบเป็นเม็ดด้วย
ก็หันมาทานยาสูดน้ำ
นี่ครับเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับโดยนายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
แล้วก็พลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโภครองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะฮะ
พร้อมด้วยคณะเพศศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ได้มีการออกมาเปิดเผยถึงการพัฒนาและคิดค้น
สูตรตำรับยาน้ำเชื่อมฟาวิพิราเวียนะครับ
ก็อย่างที่บอกไปจะสามารถใช้กับเด็กและผู้ป่วย
ที่มีความลำบากในการกลืนยาเม็ดเมื่อติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นตำรับแรกในประเทศไทยเลยนะคุณนะ ค่ะ
โดยคุณหมอนิธิบอกว่าขณะนี้มีผู้ป่วยและผู้ติดเชื้อจำนวนมาก
รวมถึงเด็กด้วยและอย่างเด็กที่น่าเป็นห่วง
เพราะว่าเด็กไม่ได้รับการฉีดวัคซีนใช่ไหมครับ
ทีนี้ราชวิทยาลัยจุฬาพรนะครับโดยทีมแพทย์เองนะครับ
ก็ร่วมมือกับคณะแพทย์คณะเพศศาสตร์ของจุฬา
ในการที่จะคิดค้นวิจัยสูตรยาชนิดน้ำนี้นะครับ
ในโรงพยาบาลจุฬาพรได้สำเร็จคุณ
ซึ่งยาสูตรน้ำนี้นะฮะ ก็เป็นน้ำเชื่อมแต่เป็นสูตรไร้น้ำตาลด้วยนะ
ถือว่าเป็นทางเลือกให้กับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ได้เข้าถึงยาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
แล้วก็ถ้าเป็นสูตรน้ำแบบนี้ก็ถือว่าเป็นยาที่สำคัญที่ต้องสั่งโดยแพทย์
ประชาชนทั่วไปจะรับประทานเองไม่ได้
ต้องได้รับการวินิจฉัยอาการแล้วก็ได้รับคำสั่งจากแพทย์
ในการที่จะกินยาทั้งที่เป็นรูปแบบเม็ดแล้วก็เป็นแบบน้ำเชื่อม

เพราะว่าอาการของผู้ป่วยแต่ละคนมีความแตกต่างกัน
ยานี้ต้องกำกับและใช้โดยแพทย์เท่านั้นนะครับ
ทางโรงพยาบาลไหนที่ต้องการจะได้สูตรยาแบบน้ำเชื่อมนี้ไป

ทางราชวิทยาลัยจุฬาพรก็มีความยินดีที่จะให้สูตรยาไปผลิต
เพราะว่าวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือเพื่อต้องการให้ผู้ป่วยทุกคน
เข้าถึงยาได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้การกำกับ

ส่วนช่องทางการลงทะเบียนขอรับยาน้ำเชื่อมฟาวิพิราเวีย